คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวของผู้ชายคนนี้กันหน่อย
เขาร้องเรียนกับทีมข่าวว่า
ช่วยตรวจสอบให้หน่อยเถอะโดนหลอกแน่เลย
คือเขาอยากเรียนวิชาณหน้าทองเมตตามหานิยม
ที่เวลาเอาแผ่นทองคำเปลวไว้ที่หน้าผากแล้วมันก็จะวืบหายเข้าไปในหน้าผากเลยอะ ครับ

สมัครเรียนเลยนะ สมัครเรียนเลยค่ะเสียเงินสองหมื่นกว่าบาทอะ
ค่าเรียนเหรอ ก็ไปร่ำเรียนอะไรอย่างเงี้ย
เรียนเสร็จเอากลับไปบ้านตัวเองลองทำพิธีเอง
ทำไมแผ่นทองไม่เห็นหายไปในหน้าผากเลย

ไม่พลุบเข้าไปเลยเหรอ มันไม่วุบเข้าไปมันไม่หายอะ
เดี๋ยวไปดูคลิปที่อาจารย์เขาทำพิธีก่อนค่ะ

นี่คือคลิปที่อาจารย์สุนทรหรือนายสุนทรเผือกเกลี้ยง
ทำพิธีลงหน้าทองเมตตามหานิยมนะคะ

แล้วทองก็แบบหายเข้าไปเลยหายเข้ากระหม่อมไปเลย

วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านของผู้ชายคนนี้
ที่เขาร้องเรียนมาว่าตรวจสอบให้หน่อย
นายบัณฑิตทรัพย์แสวงหาอายุยี่สิบหกค่ะ
หลายเดือนก่อนเห็นเฟซบุ๊คของอาจารย์สุนทร
ว่าลงหน้าทองได้วิชานี้เป็นมหาเสน่ห์ชั้นสูง
ศรัทธามากเก็บเงินเลยนะคะ
เดินทางไปหาอาจารย์สุนทรที่ตำหนักแล้วเรียน
พอไปถึงเนี่ยก็ต้องเสียค่ายกขันพานไหว้ครู
เงินสิบสองบาทบุหรี่ซองหนึ่งแผ่นทองอีกจำนวนนึง
แล้วก็มีสมุดท่องมนต์คาถาอีกหนึ่งเล่ม
ค่าเรียนวิชาณหน้าทองสองหมื่นห้าค่ะสองหมื่นห้าพันบาทค่ะ
ครับ แล้วก็เครื่องเส้นไหว้เนี่ย
อาจารย์เขาก็จัดไว้ให้แต่เงินค่าเรียนนี่คือแยกกันต่างหากนะ
อาจารย์บอกว่าอะเรียนเสร็จกลับไปบ้านแล้วไปเปิดท่องคาถาในสมุดเล่มนี้
ท่องให้ขึ้นใจจำให้ได้นะถ้าจำได้จะเสกแผ่นทองลงนะ
หน้าทองได้แน่นอนคือแผ่นทองจะหายไปในกระหม่อมเลย
ครับ นายบัณฑิตกลับบ้านมีความพยายามสูงมาก
ท่องบทคาถาสองเดือน ท่องอยู่สองเดือนกว่า
จำได้ทุกคำค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เลยอยากลองวิชาที่ร่ำเรียนมา
เสียเงินไปสองหมื่นห้า ท่องคาถาอยู่สองเดือนกว่า ครับ
จะทำให้ได้เหมือนอาจารย์สุนทรก็เรียกคนมาเลยมาเดี๋ยวทำพิธีให้
เอาแผ่นทองมาเลยขันพานไหว้ครูไร่เวทมนต์พระคาถาอะไรที่ท่องเอาไว้
แล้วพยายามจะให้แผ่นทองหายเข้าไปในหน้าผากมันไม่หายเข้าไปอะอืม
ครั้งแล้วครั้งเล่าเอามันไม่ได้สักที มันไม่หายเข้าไปในกระหม่อม ครับ
ไม่หายเข้าไปในหน้าผากนายบัณฑิตบอกอุ๊ยผมโดนหลอกแล้วแน่เลย
โทรหาอาจารย์สุนทรครับขอเงินคืนได้ไหมอืม
ผมกลับมาทำไม่เห็นได้เลยแต่อาจารย์ก็พูดบ่ายเบี่ยง
บอกว่ากำลังป่วยบ้างอะไรบ้าง ทีนี้ค่ะบอกว่าให้ไปเรียนเพิ่ม
กับลูกศิษย์ที่ชื่อเอกเป็นอาจารย์ศักยันต์ที่ตำหนัก
เขาก็โทรหาโทรเท่าไหร่ก็ไม่รับสายครับ
ก็โทรติดต่อไปที่นายเอกปรากฏว่าคือบล็อกเบอร์หนีหายไปเลยอะ
แล้วก็มาได้ข้อมูลในลักษณะที่ว่ามีคนหลงเชื่อไปเรียน
แล้วก็เสียเงินอยู่หลายคนเหมือนกันเลยอยากให้ช่วยหน่อย
ครับ หมอปลามาช่วยหน่อยได้ไหม หมอปลา หมอปลา
หมอปลามาช่วยหน่อยได้ไหมอยากให้พิสูจน์ไงคะ
วิชาที่ไปเรียนเรื่องของหน้าทองเสกแผ่นทองเข้ากระหม่อม
มันจริงหรือไม่จริงอย่างไร

แต่อาจารย์สุนทรเขาอยู่ชัยนาธนะครับทุกผู้ชมครับ

อันนี้คือหน้าจอมือถือแตกใช่ไหมอ่า

แต่คลิปปกตินะ ครับ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แม่ก็ตอนดูคลิปมันหายไปนี่นะครับ เราก็เลยต้องไปถามอาจารย์สุนทรนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราไปที่สำนักของอาจารย์สุนทรอยู่ที่จังหวัดชัยนาธ
นี่ครับท่านผู้ชมครับไปไปหาเลยฮะอาจารย์สุนทร
ชื่อว่านายสุนทรเฝือกเที่ยงปัจจุบันอายุเจ็ดสิบสามปีแล้วนะ นี่ฮะ ค่ะ
อาจารย์สุนทรยืนยันกับเรานะครับบอกโอ้โหไม่ได้หลอกลวงเลย
เรื่องการเสกทองคำเปลวหายเข้าไปในกระโหลกเนี่ย
เพราะว่าตัวเองเนี่ยสามารถทำได้จริงนะแต่ตอนนี้อาจารย์ทำไม่ได้แล้ว
เพราะสุขภาพไม่แข็งแรงเป็นถุงลมโป่งพองปอดทะลุ
กระเพาะเป็นแผลอีกผลพวงมาจากทำพิธีเป่าทองคำเปลวนี่แหละ
นี่ฮะมันต้องกลั้นลมหายใจไงเวลาที่ท่องคาถาทำพิธีอะ
คือท่องเสร็จเนี่ยเป็นเวลาประมาณสักนาทีครึ่งเนี่ย
ต้องเป่าลมจากท้องไปที่หน้าผากของลูกศิษย์
ที่เอาทองคำเปลวเนี่ยปิดเอาไว้แล้วทองคำเปลวเนี่ยมันจะหายฟึบเข้าไปที่กระโหลกหน้าผาก
แต่ละวันเนี่ยอาจารย์สุนทรบอกว่าอาจารย์ต้องทำพิธีลูกศิษย์เนี่ย สิบกว่าคน
จนกระทั่งทุกวันนี้มีผลกระทบกับสุขภาพร่างกายของตัวเอง
ถึงขั้นเป็นถุงลมโป่งพองปอดทะลุกระเพาะเป็นแผล
เรื่องที่ถูกร้องเรียนอาจารย์สุนทรบอกว่า
เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าคนที่ร้องเรียนเนี่ย เขาทำให้ทองคำเปลวเนี่ยหายไม่ได้เนี่ยเพราะอะไร
เพราะการที่จะทำพิธีต้องหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิ
ต้องเดินจงกลมนะครับฝึกลมปลานให้แก่กล้า
ตามที่เคยสอนไปเนี่ยทำได้หรือเปล่าได้ทำไหม
เพราะถ้าไม่ทำเนี่ยมันจะเป่าทองคำเปลวให้หายเข้าไปในหน้าผากของคนไม่ได้
เพราะมันเป็นสรรพคุณด้านเมตตามหานิยม มันจะไม่เกิดขึ้น
ที่ผ่านมามีคนมาเรียนกับอาจารย์สุนทรเนี่ยไม่เคยมีใครทำไม่ได้นะฮะอาจารย์สุนทรบอก
จะมีคนนี้นี่แหละเพราะฉะนั้นขอยืนยันว่า
อาจารย์สุนทรไม่เคยหลอกลวงใครที่เห็นในคลิปไม่ได้เล่นมายกลด้วย
ที่ว่าทำให้ทองคำเปลวหายไปเนี่ยนะในกระโหลกตรงหน้าผากของคนเนี่ย
เพราะถ้าหลอกลวงนะ คงไม่ได้ไปโชว์ตัวที่ต่างประเทศตั้งหลายครั้ง
แล้วทำแบบนี้มาสามสิบปีแล้ว บางคนเนี่ยให้เป่าทองคำเปลวครั้งละสิบแผ่นเข้าไปก็มี นี่ฮะ
ทองคำเปลวเนี่ยตัวอาจารย์สุนทรจะเป็นคนเตรียมเอาไว้ ส่วนค่าครูเนี่ยแล้วแต่ลูกศิษย์จะให้
คนที่มาเรียนเนี่ยอาจารย์สุนทรบอกว่าส่วนมากจะเป็นพระนะ
เป็นพระมาจากทั่วประเทศเลย ซึ่งตัวอาจารย์สุนทรเนี่ยเก็บค่าครูคนละ สองหมื่นห้าพัน บาทจริงๆ
คนที่ร้องก็เหมือนกันนะเงินที่ได้ก็ซื้อหัวหมูสองหัวไก่ต้มสองตัวเป็ดต้มสองตัว
ปลาช่อนสองตัวมีผลไม้อีกตั้งหลายอย่างสับปะรดแตงโมกล้วยน้ำว้าส้มโอมะพร้าวอ่อน
ก็เพื่อเอามาให้ลูกศิษย์ทำพิธีไหว้ครู แล้วถ้ามีเงินเหลือก็เอาไปทำบุญตามวัดต่าง ค่ะ
อาจารย์สุนทรบอกว่า ตัวอาจารย์เนี่ยเขายังรับศักยันต์ด้วยนะมีให้เลขด้วย นะ
ด้วยการนำเชือกของคนที่ผูกคอตายเนี่ยมาใส่หม้อดินแล้วก็สวดมนต์
แล้วเดี๋ยวเลขเนี่ยจะปรากฏที่เชือกนี่ฮะอาจารย์สุนทรก็บอกว่าเขาทำได้จริง
ก่อนที่มาเป่าทองทุกคนเลยลูกศิษย์ผมเนี่ยตั้งแต่ประเทศนอก นะผมเปิดให้ดูหมด
เปิดทองให้ดูเลย แล้วผมก็เป่าเข้าไปเป่าเสร็จก็กระดาษหล่นไป
เขาก็ขี้ดูไม่มีทองแล้วมันเล่นกลตรงไหนมันไม่จริงตรงไหน
ถ้าไม่จริงผมจะไปนอกได้ไหม แล้วทำเนี่ยมันมันสรรพคุณทางด้านไหน ก็เมตตาค้าขาย
ไม่ใช่อะไม่อยู่หรอกหลักพันมีตั้งสองเกือบสองหมื่นหมื่นขึ้นทั้งนั้น

ศิษย์ทุกคนทำได้ยกเว้นคนนี้แหละ
แล้วก็ไม่ใช่มายกลอะไรด้วย
ทีมข่าวของเราก็ขออนุญาตไปถามนักมายกลนิดนึงก็แล้วกัน
คุณฟิลิปนะคะนักมายากลชื่อดังของเมืองไทยนายฟิลิปไพบูลย์พันธ์
ก็บอกว่าได้ดูคลิปแล้วค่ะเอ๊ะมันก็คล้ายคล้ายกับมายกลนะคะ

คือคนที่เคารพเชื่อถือในพระอาจารย์เนี่ยก็ไม่เป็นไรเป็นเรื่องของความเชื่อ
แต่ในฐานะนักมัยกลตามหลักความเป็นจริง
มันก็คงเป็นไปไม่ได้ที่จะนำแผ่นทองคำเปลวท่องคาถาแปะที่ศีรษะและทะลุเข้าไปในกระโหลก
มันไม่น่าจะเป็นไปได้
ฟิลิปก็บอกว่าสิ่งใดที่นักมายกลทำได้สิ่งนั้นไม่ใช่ปาฏิหาริย์ไม่ใช่อิทธิฤทธิ์อะไรทั้งนั้น
เป็นเรื่องปกติขอยืนยันได้เลยว่า แผ่นทองคำเปลวเนี่ย
แค่ถูเนี่ยมันก็ละลายแล้วไง
คือยุคนี้มันไม่ได้มีผู้วิเศษอะไรหรอกอย่าไปหลงเชื่อเลย

หลักความจริงแล้วไม่มีทางเป็นไปได้
ที่คุณจะเอาแผ่นซึ่งมีทองปิดอยู่ปากหน้าผาก
ท่องคาถานะครับแล้วก็ ทองคำเปลวมันหายออกไป
โอ้โหนักพยากลก็อึ้งอะตะลึงอะ
เออแกเข้าใจเล่นแกเข้าใจทำนะ นะฮะซึ่งไม่ใช่ความอัศจรรย์
คุณคารินก็เลยอยากให้ลองอะค่ะทดลองดูหน่อยได้ไหม
ด้วยวิธีการแบบนักมายากลว่าจะทำยังไงได้บ้าง

ถือโชว์หน่อยคุณมิ้น ไม่มีอีกแล้วครับสองรอบ ก็คือเป็น
คุณฟิลิปบอกว่าคนที่เชื่อศรัทธา
ก็ไม่ว่ากันนะคะไม่ได้จะลบหลู่อะไร

กลว่าทองคำเพลวเวลาที่แบบถูถูอย่างนี้
เดี๋ยวมันก็มันก็หายไปเอง นี่ค่ะ คือ เขาเฉลยแบบนี้ค่ะ
มันเป็นการสลับเอาแผ่นทองคำเปลวที่ไม่มีทองคำไปไว้ด้านล่างสุดค่ะ
ครับ อืม สลับแผ่นค่ะ ก็เลยเหมือนกับทองหายไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ด้านพระมหาภัยวันค่ะท่านก็บอกว่าการที่พระไปเรียนหรือไปทำลักษณะแบบนี้
ตามหานิยมณหน้าทองอะไรแบบนี้ค่ะก็ต้องถามว่าจุดประสงค์คืออะไร
การเอาทองคำเปลวไปฝังเอาไว้เนี่ยจะทำให้ฉลาดขึ้นหรือ
มีปัญญามากขึ้นหรือจะไปเรียนจะไปเรียนแบบนั้นเนี่ย
เพื่ออะไรนะคะลองฟังเสียงพระมหาไพรวัลย์ดูค่ะ คือพระเนี่ยไม่ค่อยรู้สถานภาพตัวเองนะมัน
ก็โง่ที่จะที่จะไปทำอย่างนั้นก็เราก็พยายามสอบถาม